บ้านเขาฮือหาเพราะว่าไปส่องต้น
ต้นเรืองที่อายุกว่าห้าร้อยปี

นี่ไงหาเลยหาให้เจอซิว่าอยู่ตรงไหน

ส่องแล้วดูไปนะฮะต้นเรืองอายุกว่าห้าร้อยปีต้นนี้อยู่ที่ปากทางเข้าอบตบ้านตุ่น
เลขที่หนึ่งหนึ่งห้าหมู่สองตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
คู่หูคู่ซีพยาวนักข่าวของไทยรัฐพาไปดูถึงที่
ดูขนาดความใหญ่ของต้นเรืองนี้ก่อนวัดรอบต้นได้ยี่สิบหกเมตรนะความสูงโอ้โห เท่าไหร่
สูงสูงจนเมื่อยคอ หาหาอะไร ให้ดูความสูงก่อน สามสิบถึงสี่ ยังหาไม่เจอเลย
หาอะไรอีก ไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ากันว่าสิงสถิตอยู่ที่นี่ ชี้ดู ไหนคะ
ดูกันไปคุณผู้ชมฮะเนี่ยเจอไหมเห็นไหมถ้าเห็นแล้วบอกนะเดี๋ยวอ่านไปก่อน
เขาบอกว่าตรงนี้มีสารเจ้าพ่อเรืองตั้งเอาไว้ให้ชาวบ้านได้กราบไหว้กัน
เขาบอกว่าเนี่ยชาวบ้านเขามีการทำพิธีบวงสวงต้นเรือง
และต่อมาปรากฏว่ามีรอยที่เปลือกที่เปลือกต้นเรืองดูไปดูมาคล้ายพระพิคเนต
นี่คือสิ่งที่เขาเชื่อว่าคล้ายพระพิฆเนศ อ๋อลักษณะเหมือนมีมีงวง อืม
ด้านบนน่ะเห็นไหม นี่นี่เห็นไหม ดูแล้วพินาไป เอาภาพมาเทียบให้ดู
เหมือนมีงวง เหมือนไหม คุณชิสาว่าไง
ดิฉันเหมือนเห็นพระพิคเนตครึ่งองค์อะค่ะ อะแล้วคุณผู้ชมล่ะว่ายังไง
อืมเหมือนไม่เหมือนแล้วแต่วิจารณญาณแล้วกันเนอะ
แล้วเขาบอกอย่างนี้ว่าชาวบ้านเชื่อว่าองค์พระพิคเนธ
ที่แบบว่าปรากฏให้เห็นอยู่ที่ต้นเรืองต้นนี้
จะมาให้โชคให้ลาบอะน้องใบตอง อุ้ยเหรอเอาไงอะ
เอาไงดีอะ เอาไงงั้นต้องจุดธูปเสี่ยงทาย เอาไงอะ
เชื่อว่าน่าจะมีคนจุดแต่ตอนที่เขาจุดเราไม่อยู่แล้ว
นักข่าวคู่ซี้กลับแล้วพอดีมีคอนเทนต์อื่นที่ต้องไปถ่าย
แล้วก็อด ที่เขาต้องถ่ายมันสำคัญนะ
เดี๋ยวเขาจะวนกลับมาใหม่
วันนี้มันยังไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวไปใหม่
ยังมีเวลาอยู่ เดี๋ยวค่อยไปใหม่
จะได้ดูไหมอะ แล้วเราจะได้ดูไหมอะ อะไรนะ
ฝากบอกเขาคู่ซีเมืองพยาวอย่าลืมถ่ายมาให้ดูด้วยนะครับ
เดี๋ยวคุณพี่เขาไปใหม่เดี๋ยวเอามาให้ดูอีก